ไม่จุใจใช่ไหมถูกค่ะนี่เลย

ที่อยู่ด้านหน้าด้านนี้เลยนะคะ ชื่อว่า ภูตะวัน
เจลสมุนไพรไทยออร์แกนิกส่วนผสมจากธรรมชาติ หนึ่งร้อย
โอ้โหธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอยังไง

ผลิตจากออร์แกนิกแล้วก็น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ที่
ไม่ผสมน้ำหอมเลยนะนี่ให้ความหอมแบบธรรม

วันนี้นะคะบอกเลยว่าแก้คันได้ดีที
เดียวเลย คันอีกแล้วค่ะ
ดม อันนี้อะไรเอ่ย ตัวแรก
เลย Oriental Balm
จากดอกลาเวนเดอร์แล้วก็บลู
คาโมไมล์นะคะยูคาลิปตั
สด้วยนะคะ แล้วก็เจลสูตรนี้โอ้โห

ว่าหายคันแน่นอนและยังช่วย
บรรเทาเรื่องอาการแบบหวัด

อันนี้ดีมากๆและยังมีอีกสองสูตรนะคะ
แล้วก็น้ำมันระกำแล้วก็เกรดสละแหน่
ช่วยบรรเทาอาการคันเคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวอาการปวดเมื่อย อ่า
จากตะไคร้การพูเสลดพังพรช่วยกระตุ้นอาการไหลเวียนของเลือดได้ดีทีเดียวนะคะ
แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยบรรเทาอาการแบบว่าลมพิษ วิงเวียนศีรษะ
โอ้ก็เหมือนคล้ายๆกันเนอะแต่มันคือคนละแบรนด์แต่อันนี้เนี่ย
แพ็กเกจจิ้งเขา ดีเนาะ แพ็ก เกจจิ้งดูเป็นแบบว่า พกง่ายแล้วก็ปิดแบบว่า เป็นเป็นหมุนหมุนล็อกได้ไง
ว่าดูทันสมัยดูทันสมัยแล้วก็มีความเป็นไทยโดยการที่เอาลาย
นี่เขามีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเลยนะหน้ากล่องอะ
สามภาษา ลอง test ไหม ลอง test ดูซิว่าแสบหรือเปล่า สี่ภาษา ไปลอง test

มันก็ไม่แสบนะ ก็ดีอะ

คือถ้าดมจากกระปุกจะบอกว่ามันจะ

แต่พอทาไปกับมืออะ
กลิ่นแรงขึ้นมาแต่ไม่มีแรงฉุนนะคุณผู้ชม
มันเป็นแรงแบบละมุนอะ

มันไม่แรงเพราะว่าเขาคงส่งออกหลายประเทศ
เขาก็ไม่ชอบฉุนเกินไปฝรั่งก็ไม่ฉุนเกินไป
ซึ่งมันไม่สมุนไพรจ๋าขนาดนั้น
ข้างหลังเขาก็มีวิธีการแบบว่าวิธีใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นภาษาน่ารักมากเลยอะสี่ภาษา

อยากรู้จังว่าพี่อ๋อมเนี่ยชอบแบบไหน
พูดถึงสองอันนี้นะ เป็นสมุนไพรไทยที่ดู modern มากๆ

ใช้แบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย

เดี๋ยวเรามาตัวนี้ก่อนเลย

ไม่คิดมากเลยชอบ
จบเลยเห็นไหม เออ

มันหอมสดชื่นมากแล้วมันหอมแบบกำลังพอดีละมุน
แล้วก็แพ็คเกจจิ้งเนี่ยดูเป็นอะไรที่
มันพกเก็บไว้ที่บ้านสามสีอย่างนี้

ถ้าสมมุติเป็นตลับเล็กบางทีมันก็แบบว่า

เป็นอย่างนี้คือมันเป็นของที่ควรอยู่ในบ้านแล้วมองเห็นง่าย
ไม่ได้ไปอยู่ในตะกงตะก้าอะไรอย่างนี้
แล้วรู้สึกว่าแบบว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันสดชื่นจริงเนาะ
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะร้อยกว่าบาทเอง ร้อยกว่าบาทใช่ไหม
แล้วสามสีเนี่ยสรรพคุณก็ไม่เหมือนกันไง
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ควรจะมีในบ้าน
ใช่ภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาคนไทยนะคะ

ตัวนี้นะคะจากแบรนด์ภูตะวันนั่นเอง

อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่เละจนเกินไป
สามารถที่จะคว้านในกระเป๋า

เพราะที่เคยมีบางทีเล็กมากก็อยู่ตามซอก

แล้วก็ที่สำคัญก็มีหลากหลายสูตรเหมือนกัน
ใช่หลากหลายสูตรด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะ

ร้อยกว่าบาทแล้วก็แพ็คเกจจิ้งน่ารัก

คือเราคิดว่าอันนี้ต่างชาติน่าจะชอบ
เพราะดูแบบมีลายไทยด้วย
ใช่ดีมากทั้งสองแบรนด์เลย
วันนี้ก็เลยจัดไปทั้งสองแบรนด์เลยค่ะ

ทาถูทั้งเกลส์ฟินและภูตะวัน

วันนี้มีมาแจกด้วยนะสำหรับเกลสฟินนะคะ
เจลสมุนไพรนะคะมาแจกด้วยกันสามเซตไปเลย

ภูตะวันแจกไปเลยห้ารางวัลค่ะ

ใช่สำหรับช่วงผู้ชายในฝันล่ะ

โค้ชมายอะก็ผู้ชายในฝันเขาก็มาแล้วโค้ชมาย

ผู้หญิงแบบว่าขายาวสูง
โพสต์เดินแบบได้แบบเลิศ ว้า
เหรอแสดงว่าชอบแบบว่าหุ่นนางแบบอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ก็ใช่ก็เขาก็หล่อด้วยอะ
โพสต์เหรอฉันก็ไม่ยอมฉันก็โพสต์บ้าง

ใช่ ตอนนี้ไปพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณชานนท์ในช่วง